ยังอยู่ที่เรื่องราวของฟุตบอลนะครับ
ทีมสกลนครบีก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ไปลุ้นแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
ภูพานราชนิเวศเป็นสมัยที่สาม
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยกุโท
รายงานมาจากจังหวัดสกลนครครับ

เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
วันนี้เราจะได้สองทีมที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับ

ซึ่งวันนี้มีกองเชียร์นับพันเข้ามาชมในเกมนี้ครับ
สว่างแดนดินเอฟซี ที่นี่สว่างพวกเราชาวสว่างพวกเรามาเชียร์สว่างแดนดินเอฟซีโอเล่
แฟนบอลของทีมสกลนครบีหรือทีมสว่างแดนดินในฐานะเจ้าภาพ
ต่างเดินทางมารอเชียร์ทีมรักของตัวเอง

ระหว่างสกลนครบีพบกับมหาสารคาม

พระราชทานภูพาราชนิเวศปีนี้

ประกวดมิตรสว่างแดนดินสร้างสีสัน
เพื่อให้เหล่าสาวผู้ไทยเป็นสื่อกลาง

เพราะนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนสกลนคร

พัฒนาความสามารถและความสามัคคี
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชินเวศครั้งที่ สามสิบห้า

เป็นการพบกันระหว่างทีมสกลนครบี
ในฐานะแชมป์เก่าสองสมัยเสื้อสีน้ำเงิน

ที่นักเตะส่วนใหญ่มาจากผู้เล่นดิวิชั่นสอง

แต่เป็นทางด้านมหาสารคามที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน
จากการตามซ้ำจังหวะฟรีคิกของมนัชชัยภูภัยศิษฐ์
ครึ่งหลังสกลนครบีที่เป็นฝ่ายตามหลังอยู่เปิดเกมลุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง
มาได้ประตูตีเสมอจากการยิงฟรีคิกของธนศักดิ์ศรีใส
ด้วยทีมไล่ตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งในนาทีที่ห้าสิบ
จากนั้นยังเป็นนครบีที่บุกอย่างต่อเนื่องนะครับและมาได้สองประตูในช่วงท้ายเกม
จากแทนพลชัยสิทธิ์ทำคนเดียวทั้งสองประตูช่วยให้ทีมสกลนครบีเอาชนะมหาสารคามไปสุดมันสามต่อหนึ่ง
เข้าไปป้องกันแชมป์สมัยที่สามได้สำเร็จโดยจะเข้าไปพบกับอุดรธานีที่เอาชนะนครพนมมาสองต่อหนึ่ง
ที่สุดก็คือมันเป็นถ้วยของในหลวงนะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก
ที่ที่ที่ที่เป็นเป็นเหมือนอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยครับก็พยายามทำเต็มที่ครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศอุดรธานีจะพบกับสกล

ส่วนคู่ชิงอันดับที่สามนครพนมพบกับมหาสารคาม
จะทำการขันในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสกลนครเช่นกัน

รายงานจากจังหวัดสกลนคร